กลับมาที่เมืองไทยเป็นภัยของผู้หญิงภัยสังคมกลางวันแสกครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์กลับหอพักผู้ชายคนหนึ่งขี่รถตามเข้าไป
ผู้หญิงคนนี้ก็เดินไปที่ห้องเนอะแล้วก็จะไปเปิดประตูเข้าห้อง
ผู้ชายพยายามตามไปตามทุกฝีก้าว
ไม่งั้นนะอาจจะโดนข่มขืนก็ได้
แล้วผู้ชายคนนี้ยังไม่หยุดพยายามไปเปิดประตูทุกห้อง
เผื่อมีใครเปิดทิ้งไว้

ทำทีเนียนเหมือนเป็นคนหอพักเดียวกัน
เดินตามผู้หญิงเขาเปิดเข้าไปก็ตามเข้าไป
เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานตอนกลางวัน

กล้องวงจรปิดบันทึกพฤติกรรมของคนร้ายซึ่งเป็นผู้ชายคนนี้
เสื้อเชิดสีขาวกางเกงยีนสีดำขายาว

รอจังหวะที่ผู้หญิงเปิดประตูหน้าหอพักเอาเดินตามเข้าไป
เขาไม่รู้ตัวนะฮะอาศัยจังหวะนั้นพอดี
เพราะว่าผู้ชายไม่มีคีย์การ์ดผู้หญิงมีคีย์การ์ดก็เดินตามเข้าไป
เพราะดีนะฮะผู้หญิงคนนี้เขาก็เดินไปที่ห้องปุ๊บ
ล็อกประตูทันทีผู้ชายนั้นเปิดไม่ทันฮะ
แต่ผู้ชายคนนี้ไม่ลดความพยายาม
ไล่ไปบิดประตูทุกห้องทุกชั้นเลย
ดูสิว่าห้องไหนไม่ล็อกห้องแล้วมีผู้หญิงอยู่บ้าง
กระทั่งคนร้ายไปที่ห้องพักห้องหนึ่ง

คิดว่าเป็นเพื่อนก็เลยเปิดประตูมา

คนร้ายพูดว่าขอเข้าห้องน้ำหน่อย

แฟนอยู่ก็เลยปิดประตูใส่ทันทีไม่ให้เข้านะฮะ

เดินไปห้องนั้นห้องนี้แต่ไม่สำเร็จ
จนออกจากอาคารไม่ได้

จนกว่าที่จะตำรวจจะมาจับได้แบบนี้นะฮะ

สุดท้ายคนร้ายก็ออกไปจากอาคารได้
ผู้โพสต์ก็ยังตามถ่ายป้ายเรื่องของรถมอเตอร์ไซค

นี่ถ่ายคลิปเอาไว้เห็นไหมผู้ชายเหมือนรู้ตัว
แล้วก็เลยเอาหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความ
โดยผู้ก่อเหตุอ้างว่าก่อนเกิดเหตุไปเจอผู้หญิงในผับแล้วเมามาก
ก็เลยชักชวนกันมาดื่มต่อที่ห้องแต่ระหว่างนั้นไม่รู้ว่า
คันนี้คันนี้หนึ่งกไก่ออ่างหนึ่งสามเก้าเจ็ดเนี่ยนะฮะ
ขอเข้าห้องน้ำเพราะเข้าหอพักไม่ได้
แล้วมารู้ตัวทีหลังว่าตอนนี้พี่สาวไปบอกว่าเนี่ย
แกเป็นข่าวแล้วคลิปแกเต็มโซเชียลไปหมดเลย
ก็เลยเข้ามอบตัวเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วบอกว่า
ไม่ได้มีเจตนาจะไปทำมิดีมิร้ายใครในหอพักแห่งนี้

ใช่ต้องระวังนะคะคุณผู้ชมอยู่ในหอพัก
บางทีก็ต้องปิดประตูต้องอะไรให้ดีด้วยนะคะ